กันหน่อยนะครับเพราะว่านักข่าวก็มีการสอบถามและหาข้อมูล
ดูจากการคาดการณ์นะครับเพราะว่าด้วยระบบการเล่น
พอได้ชุดหลังแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ารายวัชก็ต้องเสริมเติมเต็มให้ครบก่อน
จุดอ่อนก็คือการจบสกอร์ของทีม
ชาติชุดนี้เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเล่นเกมลุกพอสมควร

จะปรับตำแหน่งกองกลางตัวลุกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
แล้วก็การฝึกซ้อมที่รายวัชเน้นนะครับ
ก็คือปัจจัยที่จะเลือกเสียตัวจริง
เข้ามาเราจะลองดูว่าตัวผู้เล่นแบบนี้

อย่างแรกเลยข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดคือ
เล่นนั้นต้องแสดงศักยภาพในการฝึกซ้อมให้ได้ดีที่สุด

มงคลทศกรัยเป็นกองกลางตัวรุก

ครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาแสดงให้เห็นว่า

มุ่งมั่นแล้วก็คนที่เล่นเข้ากับแท็กติกของเขา

รายวัชเนี่ยก็หาสามตำแหน่งผู้เล่นที่ลงตัวที่สุด

แต่สุดท้ายธีรสินถอนออกไปแล้วก็ยังไม่ได้ใช้

เพราะธีรเทพเนี่ยมีสัญชาติยานสไตเกอร์แบบเต็มสตรีมเลยนะครับ
จังหวะวิ่งเข้าหาประตูนี้ใช้ได้

ทีมชุดนี้ก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าที่พร้อมจะลงสนามอยู่แล้วอย่างอดิศักดิ์ไกรสอน

แต่ว่าล่าสุดธีรเทพก็ยิงประตูได้

คือยุคพิซิโก้ฟิตเหมือนกันไม่แตกต่าง

ต้องยอมรับว่ายุคของรายวัฒน์ก็มีความเปลี่ยนแปลง
เราไม่พูดถึงว่าอะไรดีเด่นกว่ากันแต่เราพูด
ความเปลี่ยนแปลงในเกมรับของนักเตะไทย
สามารถยืนระยะและมีสมาธิ

คือบทเรียนที่ทำให้นักเตะไทยจะเน้น

ไปดูว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของ
รายวัชในเกมแรกที่จะเจอกับ

น่าจะลงตัวอย่างแน่นอนก็คือ

ไม่น่าจะพลาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็คู่กลางรับ

ก็กลับมาแบบนี้เนี่ยคือ

ทริสตองโดที่ถอนตัวออกไป โอ้อันนี้โอกาสพอดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเรียกมาถ้าเกิดว่าทริสตองโดไม่ถอนเนี่ยต้องยอมรับว่าเบียดกันต้องใช้เวลาพอสมควรใน
เลือกแต่แบบนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสในการทดสอบเต็ม
รายวัชก็มีการรับปากกับสื่อแล้วว่าจะเน้นนะครับบุกเพื่อ entertain มากยิ่งขึ้นในจังหวะการสวนกลับ
จะต้องมีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวข้างก็เห็นอยู่แล้วตามภาพนะครับ
ส่วนกองหน้าก็จะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนจากโผล่ล่าสุดนะครับแล้วก็มีธีรเทพเนี่ย
เป็นตัวสอดแทรกนี่คือการคาดการณ์ผังผู้เล่นแต่ต้องดูการซ้อมอีกครั้งหนึ่งว่าเข้มข้นแค่ไหนสุดท้ายแล้ว
ใครจะเบียดขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนจากผังนี้บ้างนะครับ ก็ย้ำนะครับติดตามได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์